วันนี้มีข่าวเศร้าของวงการฟุตบอลไทยนะครับ
ต้องสูญเสียสำเริงชายงอดีตตำนานนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ผู้สร้างชื่อเสียงและประวัติศาสตร์ให้กับทีมชาติไทยมาอย่างยาวนาน

ได้ทุนได้ทุนมาเรียนพระศึกษาเรียนที่โรงเรียนพระศึกษาครับ
เรียนไปก็สอบได้ที่หนึ่งที่ใดเขาก็ให้เป็นอาจารย์ไม่ไม่ต้องกลับไปต่างจังหวัด ไม่ต้องกลับไปเลย
เพราะผมสอนพระบรมอยู่พระบรม
ลูกท่านพระเทียพระเทียลูกศิษย์ผมทั้งนั้นอยู่ศรีลันดา
ก็ได้ได้อยู่จิตรลดามา
ก็อยู่กับพระเจ้าอยู่หัวทำอะไรมันก็ดีหมดแล้วนะมัน
เพราะท่านว่าดีคนก็ชื่นชมเรา
นี่คือบทสัมภาษณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของพลตรีสำเริงชัยยง
อดีตตำนานนักฟุตบอลทีมชาติไทยให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงความทรงจำที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดในหลวงรัชกาลที่เก้า
และได้รับการถวายงานรับใช้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร
บดินทรเทพยวรางกูลเมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
โดยเฉพาะการสอนทักษะฟุตบอลนับเป็นความภาคภูมิใจครั้งหนึ่ง
ในชีวิตของบุรุษผู้นี้
กระทั่งข่าวร้ายมาเยือนในช่วงสายวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม
พลตรีสำเริงในวัย แปดสิบหก ปีได้จากโลกไปอย่างสงบจากอาการไตวายเฉียบพลัน
จากไปครั้งนี้ของปรมาจารย์ลูกหนัง
จึงนับเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญในวงการฟุตบอล
พลตรีสำเริงชัยยงหรือชื่อเดิมสำรวยชัยยงเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ชอบในกีฬาฟุตบอลมาตั้งแต่เด็ก
ก่อนได้รับทุนจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด
เข้ามาศึกษาต่อที่โรงเรียนฝึกหัดครูพระศึกษาในกรุงเทพ
ที่วิทยาลัยการพละศึกษา
นับเป็นจุดเริ่มต้นในเส้นทางสายลูกหนัง
ที่เขาจะเป็นนักฟุตบอลชุดสร้างประวัติศาสตร์

ที่กรุงเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย
นอกจากนี้พลตรีสำเริงยังเป็นนักกีฬาคนแรก
ในหลวงรัชกาลที่เก้าโปรดกล้าวพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์
เพื่อสนับสนุนให้เดินทางไปศึกษาวิชาการพระศึกษาชั้นสูง
หรือเทียบเท่ากับการอบรมโค้ชระดับโปรไลเซ็นส์ที่ประเทศเยอรมนี

ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงรับสั่งให้พลตรีสำเริงเดินทางไปประเทศออสเตรเลีย
เพื่อทำหน้าที่พระอภิบาลให้ในหลวงรัชกาลที่สิบ
เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกร
ไปศึกษาที่ประเทศออสเตรเลียเป็นระยะเวลา สี่ ปี
จากเกียรติประวัติของพลตรีสำเริงแสดงให้เห็นว่าเขาคือบุรุษผู้อุทิศตน
เพื่อวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง
แม้วันนี้พลตรีสำเริงจะจากไปแต่คุณอุปการณ์ที่บุรุษผู้นี้สร้างให้กับวงการฟุตบอลไทย
จะอยู่ในใจของประชาชนชาวไทยตลอดไป